คนที่ไม่ใช่แฟน
ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
หน้าที่ตามฐานะใจ
ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน
ภาระในเขตอ้อมแขน ไม่ใช่แฟน
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
เวลาเราร้องอยู่ที่อื่นอยู่ที่บ้านเรา

อย่างนี้ไหมไม่ค่ะแล้ววันนี้ล่ะกดดันเอาอย่างนี้เนี่ยใน

แต่เราเป็นคนเก็บอาการดีนะเนี่ย

ยังดูแข็งแกร่งอยู่เลยอะสตางค์
แสดงว่าเป็นคนแข็งแกร่งมากจริง
วันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิต
และอาจจะเป็นวันที่ดีใจที่สุดในชีวิตด้วย

ถ้าเกิดเอาไปเฉพาะเป็นค่าเช่าบ้านเนี่ย

ว่าจะไปได้ถึงฝันหรือไม่
สำหรับเพลงที่สอง
มูลค่าสองหมื่นบาท
สตางค์ร้องได้
หรือว่าร้องผิดครับ

มูลค่าสองหมื่นบาท
สตางค์ร้อง

ไม่อยากประกาศออกมาแบบนี้เลยนะครับ
แต่ว่านี่คือการแข่งขัน

หน้าที่ของหนูยังมีต่อไปนะครับ
เพียงแต่ว่าการแข่งขันมันเป็นแบบนี้แหละนะ
มีแพ้มีชนะมีผิดมีถูก
ก็คือเมื่อกี้ที่สตางค์ร้องไปต้องมีผิดอย่างน้อยคำหนึ่ง

ขอโทษบางคราวที่ต้องเหินห่าง
และมีบางครั้งที่คอยขัดใจ
นะครับเพลงไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ตะกะแตนชนระดา
วันนี้สตางค์คะ

แต่ก็ยังเป็นเด็กที่มีความกระตันยูต่อคุณพ่อเป็นอย่างมาก
วันนี้ค่ะสตางค์

หนูบอกอะไรกับคุณพ่อหรือคุณแม่หนูอยากบอกอะไรกับท่านคะ
สมมุติว่าถ้าคุณแม่อาจจะชมอยู่ตอนนี้
หนูคิดถึงแม่ค่ะแล้วก็น้องถ้าหนูไม่มีแม่วันนี้หนูก็ไม่ได้เกิดมาค่ะ
ใจหนูอยากให้แม่กลับมาอยู่ด้วยหนูจะได้ไม่กำพร้าแม่ค่ะ
สตางค์แล้วกับพ่อล่ะหนูอยากบอกอะไร
คนอื่นก็มีพ่อดีแต่เขาว่าพ่อหนูพิการหนูก็ไม่ท้อค่ะ
คุณพ่อล่ะครับอยากบอกอะไรลูกสาวบ้างครับ
ไม่เป็นไรลูก ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร สู้ต่อไปลูก
อยากใช้คำนี้กับครอบครัวนี้ค่ะ ถึงไม่มีเงิน แต่มีกันและกัน
และสิ่งที่ดีมากกว่าเงินที่เห็นได้ในครอบครัว
คือความแข็งแกร่งของจิตใจ
เยี่ยมที่สุดค่ะ ดีที่สุดค่ะ
คุณพ่อค่ะ ถ้าคุณพ่อรวยล้นฟ้าสุขภาพแข็งแรงดี
แต่คุณพ่ออาจจะหาลูกที่ดีไม่ได้เท่านี้เท่าเขาคนนี้ค่ะ
เด็กอายุสิบสองที่ชื่อว่าน้องสตางค์ค่ะเยี่ยมจริง
และวันนี้นะครับน้องสตางค์ก็ไม่ได้กลับ
มือเปล่านะครับมีเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรานะครับ
ก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตามเป้าแต่ก็ได้ไปนะครับ
รับไปเลยนะครับ ห้าพัน บาทครับ
ก็ขอให้สตางค์กลับไปดูแลคุณพ่อทำหน้าที่ลูกที่ดี
วันหนึ่งจะเป็นโอกาสของเราบ้าง
เชื่อเถอะว่าความดีมันไม่มีเสียหาย
ความดีมันจะส่งผลให้เราได้อะไรดีเข้ามาในชีวิต

ขอบคุณมากนะครับน้องสตางค์นักสู้ชีวิตของเรา

ผมซึ้งตั้งแต่คำแรกที่เขาพูดแล้วครับว่า
ถ้าเกิดหนูไปกับแม่ พ่อจะอยู่กับใคร ใครจะดูพ่อ
ถึงเขาจะมารับหนูหนูก็ทิ้งพ่อคนนี้ไม่ได้ค่ะ

ค่ะ
เชื่อเถอะว่าความดีมันไม่มีเสียหาย
ความดีมันจะส่งผลให้เราได้อะไรดีเข้ามาในชีวิต
วันหนึ่งจะเป็นโอกาสของเราบ้าง

หนูไม่เคยเหนื่อยหนูไม่เคยเบื่อที่จะดูแลพ่อค่ะ

ได้กลิ่นแก๊สแล้วเสียงดังมากนึกว่าน้ำไหล

ไปเจอแก๊สกำลังพุ่งเลยเราก็ปิดหัวแก๊ส
ความที่เราไม่รู้เราก็ปิดประตูห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าจะนอน
มันดึกหมุนตัวไปเอื้อมมือมาเปิดปลั๊ก